ออกมาประกาศเลิกกันผ่านโซเชียลไปแล้ว

คุณอ๊อฟสุพนัทออกมาเปิดใจยอมรับตรง
ว่าพี่ผมนี่แหละเจ้าชู้
คือเราฟังแล้วเราแบบช็อกไปเลยคุณผู้ชม

ของน้องธัญญาที่เคยให้ว่าเคยให้ไว้ว่าจะไม่คุยกับคนอื่นค่ะ
ยืดอกชี้แจงเลยนะคะว่าช่วงสามเดือนก่อนหน้านี้
มีเรื่องเครียดเยอะเลยไปมองหารอยยิ้มจากคนอื่น

ยิ้มจากคนอื่นเราฟังแล้วเราก็อึ้งไปเลยนะคุณผู้ชม

แค่อยากคุยแต่ไม่ได้อยากนอกใจ

ซึ่งก็เหมือนธัญญาจะมีเซนต์คุณผู้ชม

แต่ปรากฏว่าก็คือเรียกมาเคลียร์ที่บ้านก่อนวันเกิดวันหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าก็ขอเลิกค่ะ

น้องเกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยาค่ะ

ก่อนวันเกิดธัญญาเพียงหนึ่งวันดราม่ากว่านั้น
ก็คืออ๊อฟตัดสินใจเอาของขวัญวันเกิด

เอาไปวางไว้ที่แบบยามหน้า

ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าธัญญาเอาไปหรือเปล่าค่ะ

จากนี้นะคะหนุ่มออฟยังโชว์รูปหน้าจอ

คือวันที่ทะเลาะกันคือฉีกรูปนี้เสร็จปุ๊บ
ก็เลยไปหยิบรูปนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายเก็บเอาไว้
แล้วทุกวันนี้ยังเอารูปนี้ไว้บนหัวเตียงอยู่เลย
ถ่ายเก็บไว้ทำไมเอาไว้ ทำไม เพื่อ ดู ก่อนนอนจะได้แบบ ว่าตัวเองจะได้ประกาศว่าต่อไปนี้จะไม่เจ้าชู้แล้ว
ถ่ายรอยขาดไปด้วยให้มันรู้กันไปว่าเป็นเพราะเราเนี่ยแหละ
ไปฟังคำสารภาพจากหนุ่มอ๊อฟสุพนัทกันเลยค่ะ
ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าผมไปคุยกับคนอื่น
ครับ ผมใช่ ผมผมยอมรับเลยฮะคือด้วย ยอมรับตรงๆ
มันผ่านมาสามปีอย่างนี้ครับแล้วก็
ด้วยความที่เราก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์

แต่ผมก็สุดท้ายแล้วก็โทษตัวเองนะฮะ
เราได้เอาปัญหาที่สะสมต่างมา
แล้วก็เอาออกไประบายกับสิ่งอื่น
ยังแบบไปหารอยยิ้มทางกับทางอื่น

หน้าจอโทรศัพท์ผมยังยังเป็นรูปเดิมของผมอยู่เลย
มันเป็นรูปที่ที่เกิดปัญหาแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ยังอยู่หัวเตียงนี่แหละครับ อื

ก็บอกน้องตรงว่ามันผู้หญิงอะนะ
เวลาแบบสัมภาษณ์อย่างนี้มันก็จะเกิดอารมณ์นิดนึงนะคะ

ออฟบอกว่าพี่ผมเป็นคนซื่อผมขี้เกียจโกหกอะค่ะคุณผู้ชม
โดยหลังจากที่หนุ่มออฟออกมาให้สัมภาษณ์ปุ๊บนะคะ
สาวธัญญาก็โพสต์ไอจีสตอรี่แบบนี้เลยค่ะ
รักมากคำว่าโอกาสเรามีให้แต่พอได้รับโอกาสไปกลับทำซ้ำอีก

อุ๊ยไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว
เราก็คุยหลังไมค์ก็คือว่าผู้หญิงคนที่นอกใจเนี่ย

มันบอกหน้าจอไม่ได้เดี๋ยวมันจะกระทบ
แต่ว่าทุกคนรู้จักเหรอ ผู้หญิงคนใช่

คืออย่างนี้ผู้หญิงคนนั้นเขารู้ด้วยนะคะว่าออฟกับธัญญาเป็นแฟนกัน

แล้วก็คือคุยมาสามเดือนแล้ว

ก็คือมีการเตือนมีการส่งสารกันไปก่อนแล้ว

คำนี้ หารอยยิ้มจากคนอื่นเออ

สาธารณชนรู้จัก ใช่ไหม ล่ะ พูดออกอากาศไม่ได เออ อะตาม นั้นแหละคุณผู้ชม ไม่อ้ ยากฟื้นฝอยหาตะเข็บ
นะคะมันเรื่องผ่านมาแล้วอะ move on ลูกอะ
Move on ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม